ที่จังหวัด นนทบุรีนะครับถ้าดูจากเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ย
มันไม่น่าจะเป็นเรื่องขนาดนี้ นะ เพียงแค่ขี่จักรยานยนต์ จริง ค่ะ
ตามตามกันไป แล้วคนที่บาดเจ็บเขาบอกว่าเขาขี่นำหน้า
ทำของตกค่ะเขาก็เลยต้องหยุดเพื่อเก็บอืม
คันหลังตามมาไม่พอใจ คันหลังตามมาเขาบอกว่าเขาเสียหลัก
เพราะว่าคันหน้าหยุดกระทันหัน โอ้โหลงมาถึงเนี่ยทำร้ายเขา
ทำร้ายเสร็จปุ๊บกำลังจะขี่รถตัวเองกลับ
บอกคนที่เจ็บบอกว่าเอากุญแจรถมา คนเจ็บเลยงงอ้าว
กุญแจไปอยู่ที่เขาได้ยังไง ไอ้ช่วงที่ไปทำร้ายเขาอะ
เอากุญแจรถมอเตอร์ไซค์ไปปักหัวเขาอย่างเงี้ย แล้วคาอยู่แบบนี้คุณผู้ชม
คือตอนไปหาหมอไปเอ็กซาเรย์คืออีกสองมิลลิเมตรจะถึงสมอง
ถึงเนื้อสมองแล้ว ถ้าถึงเนื้อสมองนี่โอ้โหไม่รู้จะเป็นยังไงอะ
คือนี่เขาก็เจ็บหนักนะฮะนี่ฟิล์มเอ็กซอเรย์เนี่ย ค่ะ
ไม่ใช่ไม่เจ็บหนักนะนี่คือเจ็บหนักแต่ถ้าถึงเนื้อสมองนี่คือพิการแน่
หนักกว่านี้ใช่ หมอบอก เรียบร้อยแน่นะครับ
สภาพก็อย่างที่ท่านเห็นครับมีกุญแจซึ่งเป็นกุญแจรถจักรยานยนต์เสียบคาศีรษะอยู่
เลือดไหลเต็มไปหมดนะครับ แล้วก็ให้ข้อมูลเบื้องต้นบอกว่านุ่มขับ
ผู้บาดเจ็บเล่าว่าขี่รถมาตามปกติแล้วของเกิดหล่นจึงเบรกกระทันหันลงไปเก็บของ
แต่รถมอเตอร์ไซคันหลังไม่พอใจหาว่าขับรถก่อกวนผู้บาดเจ็บยกมือไหว้ขอโทษแล้ว
แต่ไม่เป็นผลถูกทำร้ายด้วยกุญแจแทงเข้าที่หัว
นี่ฮะพร้อมกับมีภาพจากฟิล์มเอ็กซอเรย์นะครับจะเห็นว่าปลายแหลมของกุญแจ
ทิ้มเข้าไปทะลุกระโหลกศีรษะเกือบถึงเนื้อสมองห่างอีกแค่สองมิลลิเมตรเท่านั้น
เฉียดตายและเฉียดพิการมากนะครับ
วันนี้คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปเลยฮะ
ไปดูกันหน่อยนี่ครับชายคนนี้ดูจากสภาพภาพที่โพสต์เมื่อกี้
ไม่คิดว่าจะมานั่งโชว์บาดแผลอย่างนี้ได้ จริงนะ
ดูสิ นี่ฮะ ได้ไปคุยด้วยนะครับเขาชื่อว่านายกิติพลงามเชื้อ ค่ะ
ชื่อเล่นชื่อแบงค์อายุสิบแปดปีนะครับอาชีพคือเป็นพนักงานขับรถส่งของ
แล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยด้วยตอนนี้ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้านะครับ
แบงค์บอกว่าอย่างนี้ครับเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณเที่ยงคืน
วันที่สิบหกกรกฎาคมที่ผ่านมาเขาเป็นอาสากู้ภัยแล้วได้รับแจ้งเหตุมา
เขาก็เลยขี่จักรยานยนต์จะไปช่วยคนเจ็บที่ซอยเรวดีสี่สิบ
เขาขี่รถจักรยานยนต์มาถึงบริเวณซอยเรวดียี่สิบเก้าที่นนทบุรีนะครับท่านผู้ชมครับ
ระหว่างทางอุปกรณ์ที่จับโทรศัพท์ที่เขาจะเสียบไว้ตรงจักรยานยนต์
อ่ามันตกกลางถนนเขาก็วนรถกลับไปเก็บของ
ก็แน่นอนว่าต้องจอดรถกระทันหันเพื่อก้มเก็บ
ขณะนั้นคู่กรณีคือนายอัฐกรสาขาชื่อเล่นเท่อายุยี่สิบ
ขี่จักรยานยนต์ตามมาด้วยความเร็วก็เลยเบรกกระทันหันแล้วก็เสียหลักฮะ
เท่ก็ลงจากรถเดินมาต่อว่าเขาหาว่าเขาเนี่ยจอดรถเพื่อก่อกวน
เขาก็ยกมือไหว้ขอโทษแต่ในเท่ไม่ฟังครับ
ทำร้ายเขาแล้วมือในเท่ก็กำกุญแจรถจักรยานยนต์ของตัวเองลงมาด้วย
ค่ะอ่าวิ่งเข้ามาต่อยเขาที่ขมับขวานะ
แล้วในเท่ก็เดินกลับไปที่รถของตัวเอง
ตามคำพูดนะฮะแบงค์บอกว่าเท่เนี่ยตะโกนบอกว่าเอากุญแจรถกูคืนมา
ก็งงกุญแจอะไร กุญแจรถอะไรเท่ก็บอกว่า ค่ะ
ก็กุญแจรถที่อยู่ในหัวมึงไง อืมดึงออกมาเลยโอ้โห
แบงค์บอกคลำดูตกใจเลยอะแล้วเลือดอาบไหลมาถึงคอแล้วนะ
ตอนนั้นน่ะ มันปักคาอยู่อะเขาบอกเขาก็ไม่กล้าดึงออก
ดีแล้วต้องไม่ดึงค่ะ เขาเจ็บมากแต่เขาไม่กล้าดึงออก
แล้วก็เลยพยายามขี่รถไปหาพี่ที่ทำงานกู้ภัยด้วยกัน
ให้ช่วยปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็พาไปหาหมอ
โดยระหว่างที่จะขี่รถออกไปเนี่ยในเท่คนทำร้ายเขา
กระโดดขึ้นรถตามมาด้วย อืม
ก็ด่าผมสารพัด ใช่ครับก็เลยบอก พูดอย่างนี้เลยเหรอ
เขาก็วิ่งเข้ามาเขาวิ่งเข้ามาต่อยด้วยกุญแจรถ ปึ้มแล้วผม อืม
เขาก็เดินย้อนกลับไปเขาก็ด่าเขาก็เดินกลับไปที่รถ
เราขึ้นรถปุ๊บแล้วเขาหากุญแจรถไม่เจอ
พอหันกลับมาอีกทีบอกว่าเอากุญแจรถกูคืนมา
เขาก็เดินกลับมากุญแจรถพี่อยู่ไหนเขามอง
เขาก็บอกอยู่ที่หัวมึงอะเขาบอกผมก็จับปุ๊บแล้วเลือดมันไหล
ผมก็จับเลือดปุ๊บบอกมึงดึงออกมาบอกผมก็ดึงไม่ออก
มันดึงไม่ได้หรอกมันปวดหัวแล้วผมมันปวดหัวแล้ว
แล้วมันเริ่มมึนแล้วเขาก็เมามาพี่เขาก็โดดขึ้นรถผม
ผมก็ไม่รู้ว่าเขาขึ้นรถผมมาด้วยจากนั้นผมก็ขี่ไปที่เกิดเหตุ
รุ่นพี่ผมดูรุ่นพี่ผมก็ดูแล้วพามาโรงพยาบาล
เลยบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจเขาต่อยมาเขาบอกไม่ได้ตั้งใจ
รุ่นพี่ผมก็เลยด่าด่าแล้วก็ตบไปอะไรสารพัดไป
หมอบอกว่าแทงต่อยแรงอีกนิดนึง หรือว่าต่อยขึ้นสูงอีกประมาณสองเซน
โดนระบบประสาทหมด ไม่พิการก็ก็ตายครับ
คือฟังแล้วเนี่ยมีเหตุผลอยู่สองอย่าง
เท่กระโดดขึ้นรถตามแบงค์ไปด้วยเนี่ยคือหนึ่งเป็นห่วง
กับสอง จะเอากุญแจคืน เพราะว่ากุญแจรถจักรยานยนต์ตัวเองอยู่ที่หัวเขาไง แต่
ก็ขี่รถจักรยานยนต์ตัวเองกลับไม่ได้ไงใช่ไปไม่ได้แล้วคือในเท่เขาเป็น
พนักงานเวรเปรย์ของโรงพยาบาลด้วยค่ะ ใช่ค่ะ อ๋อเหรอฮะ
เขาอ้างว่าเขาทำเพราะเมาแล้วที่เขาตามไปโรงพยาบาล
ตั้งใจจะไปขอโทษเขาบอกแบบนี้ครับทีนี้ค่ะมาดู
บาดแผลของในแบงค์คนเจ็บหน่อยนะคะคือแผลเนี่ย
ถูกปลายแหลมของกุญแจค่ะแทงเข้าไปที่ขมับด้านขวา
แล้วปลายแหลมของกุญแจทิ่มทะลุกระโหลกลึกเข้าไป อีกแค่สองมิลลิเมตร
ถึงเนื้อสมองแล้วอะคุณผู้ชมเนี่ยดูสิโชคดีนะคะ
ที่รอดตายอย่างหุดหวิดนะคะแล้วถ้ามันถึงเนื้อสมองเนี่ยนะ
ถ้าปลายแหลมของกุญแจไปโดนเนื้อสมองเนี่ยอาจจะทำให้พิการครับ
หรือเป็นอมภาษณ์หรือเสียชีวิตดูสิ
คุณหมอก็เอากุญแจออกจากศีรษะนะคะเย็บให้สองเข็ม
ล่าสุดคุณหมอบอกว่าอาการของแบงค์ปลอดภัยแล้ว
บอกว่าหลังจากถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลในเท่
ที่เป็นพนักงานเปรย์ของโรงพยาบาลแล้วก็เป็นคนที่ก่อเหตุ
ขึ้นไปหาครับแต่ไม่ได้ขึ้นไปหาเพื่อขอโทษ
แบงค์บอกว่าที่ขึ้นไปหาเนี่ยไปคู

แบงค์กับครอบครัวก็เลยบอกว่าอยากจะให้ตำรวจดำเนินคดีในเท่ให้ถึงที่สุด
เพราะอาการตอนนี้ถึงแม้คุณหมอบอกว่าปลอดภัยแล้วเย็บแค่สองเข็ม
แต่ยังมีสิ่งที่น่าเป็นห่วงแล้วก็ต้องตามอาการอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะ
เพราะว่าเลือดไปคั่งในสมองอะค่ะ
แล้วตอนนี้ยังคงต้องเฝ้าระวังรอดูอาการอยู่
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราไปคุยกับในเท่คนก่อเหตุด้วยนะคะ
ในเท่อายุยี่สิบปีเขามีอาชีพเป็นพนักงานเวรเปลฉุกเฉินโรงพยาบาลพระนั่งเกล้า
เขาบอกว่าคืนเกิดเหตุเขาโมโหจริงแล้วเขาก็เมาด้วยยอมรับว่าเมา
ก็เลยลงไปต่อยในแบงค์แบบเต็มต่อยเต็มแรงเลย
แล้วในมือถือกุญแจรถอยู่ด้วยพอต่อยเสร็จ ไม่ค่อยรู้สึกตัวด้วยซ้ำว่าทำอะไรลงไป
แต่สิ่งที่เห็นก็คือกุญแจรถปักหัวในแบงค์อยู่อะค่ะ
ก็เลยบอกในแบงค์ว่าเดี๋ยวจะพาไปโรงพยาบาลนะ
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือในแบงค์ยังขี่มอเตอร์ไซค์ได้ต่อนะคะ
ครับเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์พาในเท่คนก่อเหตุไปท้ายซอย
แล้วรุ่นพี่ของในแบงค์รุมกระทืบในเท่ค่ะ ในเท่บอกแบบนี้
แล้วเขาก็ปล่อยนะปล่อยให้แบบอารุมเลย
เขารู้สึกตัวว่าเขาผิดไงปล่อยให้รุม
แล้วก็พาในแบงค์ไปส่งโรงพยาบาล
ส่วนตัวเองเนี่ยไปซื้อยากินที่บ้าน
แล้วก็ไปรักษาตัวเองที่ตัวเองถูกรุมกระทืบอะค่ะ

ผมเห็นตัวใหญ่ผมก็รู้สู้ไม่ได้

แต่ผมไม่คิดว่าจะต่อยตอนแรกผมไม่กล้าต่อยหัวผมจะต่อยหน้า เออเออเออ

ไม่อยู่ผมก็เดินกลับไปหามัน

ผมมาแปดสิบหกสิบแปดสิบผมขี่มาเร็วใช่ผม
เบรกล้อตายระบาดสะบัดเกือบล้มเลย
ผมล้มมาผมก็เจ็บตัวผมเลยโมโหเลย

แต่ว่าแม่ของในแบงค์คนเจ็บเนี่ย
บอกว่าตอนที่ในเท่มาเยี่ยมเนี่ยนะ

นะเดี๋ยวให้เงินสองพันหรือจะเอาสามพันก็ได้แล้วก็จบกันไป
นี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่ทางฝั่งของแบงค์เขาบอกว่า
ไม่ได้ว่ามาเยี่ยมจริงมาเยี่ยมลักษณะข่มขู่นะครับ
ส่วนตัวในเท่ยืนยันว่าหลังก่อเหตุเขาไม่ได้หลบหนีไปไหน
เขาพร้อมชดใช้ค่าเสียหายเขาสำนึกผิดเขารู้สึกผิด
ในส่วนที่เขาถูกเพื่อนที่เป็นรุ่นพี่กู้ภัยของในแบงค์รุมทำร้าย
ทางตำรวจเนี่ยไม่รับแจ้งความอันนี้ในในเท่เขาอ้างนะ
เขาก็ไปเยี่ยมในแบงค์ทุกวันเพื่อขอโทษซื้อของกินไปให้
แต่ในแบงค์ไม่เคยมีทีท่าจะยอมรับมีแต่บอกให้รอตำรวจอย่างเดียว
ซึ่งเขาก็ยอมรับว่าเขาก็ไม่อยากติดคุก
รับว่าวันเกิดเหตุเมาจริงแล้วก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรกันมาก่อน
แต่ปฏิเสธว่าไม่เคยไปข่มขู่ตามที่แบงค์บอกเขาไปเยี่ยมจริงเพราะสำนึกผิด
ส่วนความคืบหน้าคดีนะครับพันธุ์ตำรวจโทพันธมิตรจ้างประเสริฐ
รองภูมิกับการสอบสวนสพเมืองนนทบุรีบอกว่า
ก็คือทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัสนะฮะ
เดี๋ยวจะสอบปากคำทั้งคนเจ็บแล้วก็คนก่อเหตุอย่างละเอียดเพิ่มเติมอีกครั้ง
ส่วนเรื่องของการเมาระหว่างเกิดเหตุที่ขี่จักรยานยนต์มา
เดี๋ยวต้องเรียกมาตรวจปัสสาวะอีกครั้งว่าเกิดจากเมาสุราหรือว่าสารเสพติด
ถ้าพบอะไรก็ต้องดำเนินคดีเพิ่มเติมแจ้งข้อหาเพิ่มเติม
ค่ะแม่ของในแบงค์คนเจ็บเขาบอกว่าคือตอนนี้เป็นห่วงลูกมากไง
ไปทำงานเป็นพนักงานส่งของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง
ทำงานได้สองเดือนยังอยู่ในช่วงทดลองงานแล้วก็มาบาดเจ็บแบบนี้
ยังไม่รู้จะได้บรรจุหรือเปล่าบาดเจ็บงานก็ทำไม่ได้
เงินก็ไม่มีไม่มีเงินดูแลครอบครัว
ก็เอาเนี่ยแหละฮะเอาคลิปข่าวของไทยรัฐนิวโชว์ที่คุณเขมสอนอ่านไปให้เจ้านายดู

เนี่ยผมเจ็บจริงผมไม่ได้ตั้งใจ เจอน้ำท่อมเข้าไปเนี่ยกุญแจปักหัวเลย